แล้วผู้หญิงคนใหม่ก็คือภรรยาเก่า

แต่เราได้คุยกับทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับดูคลิป

มีผู้หญิงคนนึงพอจับได้ว่า

แล้วพบว่าสามีพาผู้หญิงคนนั้น
นั่งรถมาทำงานด้วยจริง

แล้วเหมือนกับย้อนกลับมาคบกันอีก
ถ่านไฟเก่า ลองไปดูนะฮะ
เร็ว โอ๊ยโอ๊ย กูเจ็บเป็นกัน
กูอยากเจอหน้าเก่ง ลงดิคนเก่ง กูแจ้ง

ใช่ปะ ลูกกูก็ตายข้าง
คนในคลิปนะ

ค่ะ มีคนถ่ายได้
แล้วเขาส่งมาให้

พยายามลืมอยู่ที่เจ็บที่สุด คือเรากำลังจะแต่งงานกันเดือนเก้านี้ค่ะ
จะสู้นะคะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย
นี่คือคุณน้ำฝนนะฮะหญิงสาววัยยี่สิบแปดปี
เธอโพสต์คลิปนี้ลงติ๊กต๊อกเอาไว้บอกมีคนส่งมาให้
เป็นคลิปเหตุการณ์ตอนที่เธอเนี่ยตามไปที่ที่ทำงานของสามี
แล้วพบว่าสามีเนี่ย พาผู้หญิงคนนึงนั่งรถมาด้วยนะฮะ
นี่สามีที่นี่ฮะอันนี้ก็มีการเนี่ยลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้น
ทุกกรณีทุกสาเหตุเลยนะคะ
ถ้าเกิดจะแจ้งตำรวจอะไรกันก็ยังไงก็ว่ากันไปนะฮะฝั่งของผู้หญิงที่สามี
เธอที่เธอบอกพามาด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ลงจากรถนะฮะเธอก็พยายามตะโกนให้ลงมานะครับ

แล้วก็โพสต์ ไว้ท้ายคลิปว่าเออเธอเองเธอเจออะไรก็เนี่ยนะฮะ

วันนั้นเนี่ยเธอต้องการไปดูให้เห็นกับตา
หลังจากมีคนบอกว่าสามีของเธอที่ชื่อต้น
ซึ่งอยู่กินกันมาสามปีพาผู้หญิงคนใหม่นั่งรถมาที่ทำงานด้วย
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะด่าทอกันมีการลงไม้ลงมือกัน
เธอเองก็พยายามเรียกให้ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในรถเนี่ยลงมาเคลียร์กับเธอ
ก่อนที่เธอจะโพสต์คลิปที่เธอร้องไห้อยู่
แล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามาให้กำลังใจ
พร้อมกับบอกว่าเธอกับสามีอยู่กินกันแล้ว
แล้วจะมีพิธีแต่งงานมงคลสมรสเนี่ยเดือนกันยายนที่จะถึงนี้
ปีหกหกนะในเดือนเก้า
สุดท้ายเธอบอกเธอเนี่ยถูกสามีเนี่ยจับเหวี่ยง จนบาดเจ็บ
ไปโรงพยาบาลแพทย์ตรวจร่างกายแล้วพบว่ากล้ามเนื้อซี่โครงนี่อักเสบนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปหาคุณหมออีกครั้งยี่สิบแปดมกราคมนี้
วันนี้เราไปคุยกับทางน้ำฝนนะครับน้ำฝนหญิงสาววัยยี่สิบแปดปี
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะเธอกับสามีก็คือ ต้นนะครับ ที่มีปัญหากันนะฮะ
เดี๋ยวเราได้คุยกับคุณต้นแล้วนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
เธอบอกว่าต้นสามีเธอเนี่ยก่อนหน้านี้เคยแต่งงานอยู่กินกับกวาง แล้วมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนนะฮะ
ตอนนี้อายุสิบสามปีแล้ว จากนั้นต้นก็เลิกกับกวาง แล้วต้นก็ไปแต่งงาน จดทะเบียนสมรส กับ ปูนะฮะเป็นภรรยาคนที่สอง
ซึ่งคนนี้มีลูกชายด้วยกันสองคนแต่ปูเขาไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เลยนะฮะ
ก่อนที่ต้นจะหย่ากับปู แล้วก็มาอยู่กินกับน้ำฝนนี่แหละนี่ฮะ ก็เจอกันตั้งแต่ปีหกสามก็อยู่กินด้วยกันไม่มีลูกด้วยกัน
แต่ตัวของน้ำฝนเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยมีลูกติดมาสี่คน จนกระทั่งยี่สิบสองมกราคม
น้ำฝนบอกเธอจับได้ว่าต้นสามีเนี่ย แอบไปอยู่ไปเจอกับกวางที่เป็นภรรยาคนแรก ที่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ค่ะ
เริ่มจากยี่สิบมกราคมก่อน สามีเธอ นะไปส่งเธอที่ที่ทำงานแล้วหายไปเลย
หลังจากนั้นก็โทรมาบอกเธอบอกนี่นายจ้างเนี่ยให้นอนเฝ้าของที่โกดังส่งของนะ
แต่ตอนที่ต้นโทรมาบอกเธอเนี่ยน้ำฝนอ้างว่าได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยมันลอดเข้ามาในสาย
สุดท้ายต้นก็ยอมรับตอนที่ถามว่าเออเสียงใครอะไรยังไง
ต้นบอกว่าอ๋อเสียงกวางเมียเก่า เขามาหาลูกชาย บังเอิญเข้ามากลางดึก
ทีนี้ก็เริ่มมีปากเสียงกัน สุดท้ายวันนั้นต้นไม่ยอมกลับบ้าน
พอพ่อของน้ำฝนรู้เรื่องเนี่ยน้ำฝนบอกพ่อโกรธมากหอบเสื้อผ้าของต้นเอามาเผาทิ้งเลยนะฮะ
จากนั้นเธอก็เลยไปตามสามีที่โกดังที่ทำงานอยู่ก็เจอกวางจริงนี่เสื้อผ้าของลูกเขย
เธอบอกพ่อโมโหเอาเสื้อผ้าลูกเขยมาเผาทิ้งเลยแล้วเธอก็เลยไปดูสามีที่โกดังแล้วก็เจอกวางจริง

ก่อนจะเป็นเรื่องเป็นราวอะที่บุกไปหาที่รถเนี่ยเธอบอก
บอกให้ใจเย็นก่อนได้ไหมแต่ว่าเธอไม่ยอมเธอบอกต้องลงมาเท่านั้น
ทางฝั่งของกวางก็บอกไม่ได้มีอะไรจริงนะ
แค่ทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกกันเท่านั้นเอง
เพราะเขามีลูกชายวัยสิบสามปีอยู่ด้วยกันหนึ่งคน
แต่น้ำฝนบอกเธอไม่เชื่อเพราะเธอมีคลิปหลักฐาน ที่กวางเนี่ยโพสต์ตอนที่อยู่กับต้น
เธอบอกนี่ฮะ ขอบคุณที่มาทำหน้าที่วงเล็บพ่อ
แต่คลิปมันไม่ใช่การแบบมาเจอเจอทั่วไปเหมือน อดีตสามีอดีตภรรยามาดูแลลูกด้วยกันอะ
มันดูเขินอายดูสนิทสนม มีซบไหล่มีแนบชิดอย่างนี้
บอกลูกคนเล็กของเธอเนี่ยก็ติดต้นที่เป็นพ่อเลี้ยงมาก
ร้องหายพ่อทุกวันร้องไห้หาพ่อทุกวัน
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยกวางเนี่ยยอมรับว่า

บอกกับกวางว่ายังไม่มีใคร

นี่เธอบอกทั้งนี่ดูนี่นี่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย

เธอกับต้นเนี่ยอยู่กินด้วยกันอยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะมีงานมั่นพฤษภาคม
กำหนดงานแต่งกันยายนในปีนี้แหละ

เพราะต้นเนี่ยแอบไปเจอไปคืนดีกับอดีตภรรยา

เขาบอกว่าเคยถูกต้นเนี่ยทำร้ายอย่างรุนแรง

ไม่ใช่ไม่ใช่เขาก็บอกไม่ใช่ก็เลยบอกไม่ใช่ได้ยังไงคลิปมันไปหอมไปกอดกันแบบนั้น
มันไม่มีอะไรมันไม่ใช่หรอกถามว่ารักเขาไหมรัก
แล้วของที่อยู่กับเขาอะไรอย่างนี้
คือบางอย่างเขาซื้อบางอย่างหนูซื้อแต่ซื้อให้เขาตลอด
เขาไม่ขาดอะไรอย่างนี้ไม่เคยขาดอะไรเลย
แล้วคือเดือนห้าที่จะถึงเนี่ยค่ะ
คือน้ำฝนเนี่ยบอกว่าแม้ว่าจะยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสอะไรกับทางต้นเนี่ย
แต่ว่าเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็อยู่กินกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะมีพิธีมั่นพิธีแต่งแล้วก็จดทะเบียนอยู่แล้ว
เธอกับต้นสามีนะฮะ ที่เธอโทรไปถามเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน
ซึ่งต้นเนี่ยยืนยันว่าที่ไปเจอกับกวางเนี่ยคือทำหน้าที่พ่อและแม่กันแค่นั้นเอง
ถามว่าแล้วทำไม ต้องไปค้างบ้านกวางอะ ต้นก็บอกว่าก็อดีตแม่ยายเขาบอก
ดึกแล้วอย่ากลับเลยเขาเป็นห่วง ก็คือยังอยู่กับบ้านแม่เมีย เจ้ากวางก็โทรมา เออ มาหาลูกได้ไหมเออได้โอเคเดี๋ยวพี่ไปหาก็นั่นแหละ แต่ไม่ได้ไปก็จะบอกเออไม่ได้เจอนานแล้วไปหาสักหน่อยก็ยังดี และไอ้ที่บอกว่าเรื่องเผาเสื้อผ้า
เห็นแล้วมันไม่ใช่ ดูการกระทำที่ตัวเองทำลงไปมัน
สมควรไหมแค่นี้ เออแต่ผ้ามันมันสมควรเข้าไปละมันท
อะไรให้อะ ไม่ว่าเธอจะไปพูดกับ
ใครหรือจุดธูปให้ใครดูว่าเธอกับมันไม่ได้มีอะไรกัน ในคลิปมันออกมาแบบนี้ มันดังตั้งแต่ไอ้กวางโพสต์แล้ว
มีคนเอาไปลงทุกอย่างแล้วเอาคลิปที่เธอวางไปหอมแก้มกันในคลิปอะ
มันลง มันพูดยังไงมันพูดอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะมัน รู้นิสัยมันอยู่
ใช่ ก็คือไม่เอาก็คือไม่เอา ก็ไปกูก็ไปสำหรับหา แล้วเนี่ย
แล้ว เนี่ย พ่อ ลูกแค่นั้นแหละมันไม่ กูมันก็จะไปได้ไงไง คิดหน่อย เถอะก็คืนนั้นมันเป็นคนพูด เองว่า มันว่าเธอไปมันเอง
นี่เป็นคลิปเสียงตอนที่เขาคุยกันนะ
ท่านผู้ชมครับเพื่อความเป็นธรรมกับทางฝั่งของฝ่ายชายนะฮะ
คือคุณต้นนะครับเราก็เลยได้พูดคุยด้วยทางโทรศัพท์นะฮะ
คือคุณต้นเนี่ยยอมรับว่าไอ้ช่วงวันเกิดเหตุต่างนานาเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับอดีตภรรยาจริงที่บ้าน
ของอดีตภรรยาที่สุพรรณบุรีเพราะเขาต้องไปหาลูกชาย ลูกชายเองก็ไม่เคยเจอหน้าพ่อตั้งนาน
เขาก็แค่ตั้งใจไปหาลูกแล้วก็กลับมาทำงาน แต่วันนั้นน่ะอดีตภรรยาก็คือกวางเนี่ย
เขาขอติดรถเข้ามาด้วยนะฮะ มาที่นนทบุรีเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเขาจะมาหาทำเลเปิดร้านขายของ
ทีนี้พอทางฝั่งน้ำฝนที่เป็นภรรยาคนปัจจุบันรู้เข้าก็เลยเข้าใจผิด
แต่เขาขอยืนยันว่าเขาไม่มีอะไรแล้วกับอดีตภรรยาที่ชื่อกวางเนี่ย
ไม่มีอะไรเกินเลยเลยน้ำฝนเนี่ยคิดมากไปเอง ก็พยายามอธิบายให้ฟังต่างนานา
แต่สุดท้ายเนี่ยทางฝั่งน้ำฝนเองก็ยังโกรธนะแล้วก็เอาเสื้อพ่งเสื้อผ้านี่มาเผาอีกบุกไปที่โกดังอีก
แต่ไม่เป็นไรคุณต้นเขาบอกว่าเขายังรักน้ำฝนอยู่นะเดี๋ยวจะกลับไปปรับความเข้าใจกับน้ำฝนนะฮะ
คือเป็นเรื่องเข้าใจผิดใช่ไหมเราไม่ได้ไปมี
ใช่ใช่ใช่ครับ คืนดีไหมหรือยังไงเอ่ย ใช่ครับ มันมันเป็นอารมณ์
ชั่ววูบอะเนาะใช่ไหม ใช่เพราะตอนนั้นมันเขา ไม่ได้ฟังไงว่าอะไรอะไรผมก็ไม่ได้บอกเหมือนกัน อ่า
คือดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบนึกถึงข้อสอบธรรมะเลย
สาเหตุแห่งการเกิดทุกข์ แต่ใครจะเป็นคนดับทุกข์ ค่ะ

ซึ่งกรณีนี้คุณต้นบอกเดี๋ยวผมดับทุกข์เอง น้ำฝนเข้าใจผิด
เดี๋ยวผมจะกลับไปปรับความเข้าใจกับน้ำฝน
ก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันได้กันแล้วกันนะครับ